เพราะว่าเศรษฐีใจบุญในอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาคุณนะครับ
ม้าตกรถบาดเจ็บแล้วก็ถูกทอดทิ้งไว้
ไม่มีคนเหลียวแลเลยก็เลยนำไปอุปการะเลี้ยงดู
พร้อมให้สัตวแพทย์ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บ
นี่การช่วยเหลือชีวิตต่างถือเป็นบุญนะ

โดยคุณพี่ยันยงอังสานามผู้จัดการทั่วไปโรงแรมแห่งหนึ่ง
จังหวัดพังงาเป็นผู้ใจบุญที่ได้อุปการะ
หมาเพศเมียสีขาวน้ำตาลอายุประมาณ สอง ปีกว่า
ตัวนี้แหละครับที่ตกจากรถ
และเขาก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ริมถนนหมู่หนึ่ง
บ้านปากวีบตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่า

เขาไม่ทราบและทีนี้ไม่ใช่แค่ตกลงไปเฉย
ยๆถูกลากไปก่อนที่เชือกจะขาด
แล้วก็อยู่ข้างทาง ก็เลยบาดเจ็บนะครับ
โดยคุณพี่ยันยงก็ให้สัตวแพทย์อำเภอตะกัวป่า
ช่วยรักษาอาการให้ม้าได้นอนพักฟื้นอย่างเต็มที่
จากม้าบาดเจ็บหลายแห่งแล้วก็เสียเลือดมากนะครับ
โดยคุณพี่ยันยงเล่าว่าได้รับการประสาน
จากนายสุชาติไกรเลิศผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลคึกคัก
บอกว่ามีม้าตกจากรถอาการสาหัส
ว่าจ้างรถบรรทุกไปรับม้าตัวดังกล่าวมารักษาเองเลย
ครั้งแรกที่ไปพบเห็นม้านอนรวยรินนะคุณ
หายใจแบบรวยรินเขาบาดเจ็บหนักนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเลยว่าใครเป็นเจ้าของ
แต่ถ้าเจ้าของจริงมารับตัวก็ยินดีจะส่งคืนให้นะครับ
ด้านของประสุทธิ์อำเภอคือนายอติชาติสุขสวัสดิ์บอกว่า
เรื่องต้นถือว่าอาการสาหัสมากสงสารเขานะ
ขณะนี้ได้ประสานขอความสนับสนุน
จากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางทีมสัตวแพทย์ด้านการรักษาม้า

เบื้องต้นได้รักษาบาดแผลแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะไปแล้ว
สำหรับม้าที่ตกจากรถถือเป็นอุบัติเหตุจากการเคลื่อนย้ายคุณ
แต่ไม่ทราบว่าผู้ที่เคลื่อนย้ายมีความระมัดระวังขนาดไหน
ไม่ทราบว่าม้าได้หายไปแล้วก็บาดเจ็บ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามหาเจ้าของ
ว่าก็เป็นม้าที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงในพื้นที่อำเภอตะกัวป่าแน่นอนนะครับ
หากเจ้าของได้ข่าวนี้แล้วก็รับกลับได้
แต่ตอนนี้เขากำลังรักษาอยู่เพราะอาการสาหัสพอสมควรนะครับ